มาดูกรณีเสือดุสิตกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เริ่มขยายวงบ้านตายแล้วหลังจากกรณีที่เขาถูกบ่อนสะพานหมายโกงแล้วก็ไม่พอใจสุดท้ายบุกไปปล้นบ่อนเอาเงินตัวเองออกมาพร้อมกับเพื่อนรวมสี่คนแต่ปรากฏว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นนอกจากจะเป็นประเด็นเรื่องของการปล้นบ่อนแล้วมันคือประเด็นเรื่องที่ว่าบ่อนมั
แล้วก็มีนายอนนท์เศษอวยพรและนายสัมภาษณ์โสพีสี่คนนี้คือคนที่บุกเข้าไปปล้นบ่อนย่านสะพานใหม่ซึ่งเสือดุสิตเนี่ยมอบตัวแล้ว
พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองสอบปากคำอย่างละเอียดด้วยตัวเองค่ะ
ก็ทั้งหมดเข้ามอบตัวในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ระหว่างที่เสือดุสิตเนี่ยถูกคุมตัวไปห้องสอบสวน ผู้สื่อข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินจี้ถามในเสือถึงสาเหตุว่าปล้นบ่อนทำไม
เจ้าตัวยืนยันบอกว่าไม่ได้จะไปปล้น ไม่มีใบสั่ง ไม่มีนาย ไม่มีอะไรทั้งนั้น รู้ว่าบ่อนพนันมันเปิดอยู่ซอยพหลโยธิน ห้าสิบ แยกหนึ่งก็เลยไปเล่น
แต่เห็นพิรุธว่าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ได้เลยรู้สึกว่าบ่อนโกงเลยพาพวกมาเอาคืนก็แค่นั้นเอง
ผมไม่ได้ปล้นครับ ผม โกงผมผมก็เอาเงินคืนแค่นั้นแหละพี่ ที่เหลือผมให้ตำรวจเขาไปหมดแล้วครับ เขาเปิดมานานหรือยังพี่ที่เนี่ย ผมไม่ทราบอะไรเลยครับ
ผมให้ตำรวจไปหมดแล้วผมผมให้ข้อมูลตำรวจไปหมดแล้วครับผมรู้แค่ว่าผมโดนโกงครับ

อะไรที่เราคิดว่าเขาโกงเราไป ยังไงเขาโกงยังไง ผมแทงไม่เคยถูกอะครับพี่ ปกติเสียเท่าไหร่พี่
ผมเสียไปหมื่นห้าร้อยครับ

ผมโดนบ่อนโกงอ้าวคุณเข้าบ่อนบ่อนผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ
ไม่เคยถูกเออคือโดนคนที่ทำผิดกฎหมายโกงอันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะคะ

จะแอบเปิดมาได้สองสามวันเท่านั้นแหละ
ก่อนที่กลุ่มของเสือดุสิตจะมาก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่า
ตำรวจไม่มีข้อมูลของบ่อนนี้เลย

เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ช่วงกลางวันหรืออะไรใดทั้งสิ้น
แต่สำหรับประเด็นที่ว่าตำรวจในพื้นที่

ตรวจสอบเนี่ยก็เพิ่งเพิ่งมี สอบสอบถามจาก รอบข้างเนี่ยเขาก็
บอกว่ามีการเปิดได้สักประมาณสองสามวันละ ทำไมถึงเปิดบ่อนได้ใหญ่มีคนเดินเข้าเดินออก
บอกเจ้าที่ตำรวจว่าเขาจะเปิดบ่อนแล้ว
เล่นกันนะครับเจ้าที่เราก็มีหน้าที่ใน
ครบาลบางเขนนะคะบอกให้ไปช่วยราชการที่กองบังคับ
การตำรวจนครบานสองก่อนเลย ห้าเสือ

เขาบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุอยู่ระหว่าง
ลาราชการก็เลยไม่โดนย้ายนะคะ

สำหรับแก๊งของเสือดุสิต

ดูสิตจะไม่แต่งตัวเต็มยดขนาดนี้นะคะ
ดูประวัติของแก๊งเสือดุสิตกันหน่อย
ในสี่มีคดีโชคโชนเลยนะคะ

ยาเสพติดทั้งพยายามฆ่า

เสือดุสิตเองเคยถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกัน

ซึ่งพนักงานสอบสวนสอบปากคำแล้ว

ก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย

แล้วก็ถูกนำตัวไปขออำนาจสารอาญา
รัชดาพิเศษฝากขังแล้วนะคะ

นักข่าวเราทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปดูด้วยนะว่า

มีแผงกล้องวงจรปิดถูกติดตั้งเอาไว้

ตอนนี้เหลือเป็นห้องโล่งไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรเลย

ถ้าเจ้าหน้าที่เออเจ้าหน้าที่บุกปุ๊บก็นี่เลย
ลุออกมาทางนี้แล้วไปโผล่อีกซอยหนึ่ง

ไพ่หลายใบที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แถมมีกระดาษใบหนึ่งมีข้อความเขียนว่า
เต็งต่ำเต็งสูงอั้นสองแสน

แล้วก็เฉพาะเต็งสี่อั้นห้าหมื่น

ใช่โพยพนันบอลก็มี ถึงแม้ไปแล้วมันจะไม่เจอก็ตามนะ

ผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เลยว่าไอ้ภัยไอ้กระดาษ

กลุ่มผู้ต้องหาที่โดนจับคงมาแอบเล่นเองแล้วก็โดนจับเอง
ผมไม่เกี่ยวแต่ชาวบ้านใกล้เคียงเขาบอกว่าไงรู้ไหม
บ่อนนี้เหรอเปิดมาเป็นปีแล้ว
จงครึ่มสองสามวันอะไรล่ะเปิดมาเป็นปีแล้ว
เปิดเปิดปิดปิดอยู่หลายครั้งล่าสุดปิดไปเดือนกว่า
ตอนนี้กลับมาเปิดใหม่แต่ละวันคนมาเล่นเป็นร้อยคนค่ะ
และคนที่เช่าพื้นที่ให้เปิดบ่อนก็คือเฮียต่อ
เอาไปหาหน่อยตำรวจลองไปหาดูว่าเฮียตอคนนี้เนี่ยใคร
ก็ชื่อบ่อนนี้คือเฮียต่อสะพานใหม่ไงนะฮะเอาไปดูซิเฮียต่อใคร
ต่อต่ำหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะฮะจากลองไปหาดู
สุดท้ายห้าเสือโดนเด้งไปก่อนนะครับ